ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อสถานการณ์โควิด
ทำให้ชีวิตของทั้งสามคนแม่ลูก

แต่แม่คนนี้ก็จะขอสู้เพื่อลูกทั้งสอง
จนสุดลมหายใจที่มีเรื่องราวจะเป็นอย่างไร

ตอนนี้เหรอคะลำบากมากค่ะขายของก็ขายไม่ได้
ขายของเงียบจากที่เคยขายได้วันละพันเจ็ดพันแปดตอนเนี้ย
ทั้งทุนทั้งกำไรได้ไม่ถึงห้าร้อยเลยค่ะ ลำบากสุดสุด
รอโรงเรียนเปิดถ้าโรงเรียนเปิดเราก็คงมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากได้ค่ะ
ห้องน่ะ มันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่หรอก

แต่ว่าที่มันไม่มีกินนั่นสิ

ชื่อสายชนแก้วเขียวค่ะอายุสี่สิบแปดปี
อาชีพขายของค่ะขายไก่ทอดไก่เขย่า

บ้านของเรามีอยู่กันสามคนค่ะ
มีลูกสาวแล้วก็ลูกชายแล้วก็ตัวคุณแม่ค่ะ
ห้องอยู่ข้างในสุดค่ะเป็นห้องเล็กๆแต่ก็พออยู่ได้ค่ะ
ลูกชายกับแม่จะนอนบนเตียงและลูกสาวนอนข้างล่าง
เวลาทำกับข้าวทำของทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
เวลาทอดก็ทอดตรงหน้าห้องค่ะ
แล้วก็ขนออกไปใส่รถเข็น
เวลาล้างของล้างอะไรก็ยกไปล้างตรงข้างนอกค่ะ
มันเป็นห้องน้ำรวมไม่ใช่ห้องน้ำส่วนตัวค่ะ
ลูกสาวคนโตชื่อธนารินแก้วเขียว

เป็นเด็กที่เรียบร้อยบอกง่ายพูดง่าย

เวลาช่วงกลางวันเขาก็มาช่วยเสียบไก่เสียบ
ลูกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาช่วย คือลูกสาวตอนปสามเขาไปเล่นบาส
จะไปสอบชิงทุนเรียนฟรี
พอเล่นบาสปุ๊บเขาน็อก
อยู่ดีก็ล้มล้มเข้าโรงพยาบาล
แล้วหมอก็บอกว่าคุณแม่ไม่รู้เหรอว่าลูกเป็นโรคอันนี้

โรคประจำตัวหนูก็คือโรคทาลัสซีเมียค่ะ

แม่ต้องพาหนูไปให้เลือดทุกเดือนค่ะ
อาการของโรคทาลัสซีเมียก็จะเหนื่อยหอบอย่างนี้ค่ะ
เขาบอกคุณแม่รู้ไหมถ้าคุณแม่ทำอย่างนี้
ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานลูกคุณแม่อาจจะเป็นมะเร็งได้

ก็ว่าทำไมทำไมชีวิตลูกเราต้องเป็นอย่างนี้
ส่วนลูกชายก็ช่วยล้างของทำของ
ขนของไปใส่รถขนเอาไปวางไปอะไร
จัดเตรียมรถเข็นค่ะ ผมชื่อเด็กชายภูผา ชื่อเล่นชื่อมาร์คครับ
ตอนนั้นลูกชายอายุประมาณสองขวบครึ่งเกือบสามขวบค่ะ
เขาเข็นรถเราขี้เกียจอุ้มเขา
ก็เลยให้เขาจักรยานปั่นตามตูดมา

โดนรถชนเขาคล่อมจักรยานอยู่
กำลังจะข้ามถนนแต่ยังไม่ทันข้าม
รถเก่งคันนั้นเขาหลบแมว
แต่เขามองไม่เห็นคนแล้วมาเฉียวจักรยานลูกชาย
แล้วโดนในเหล็กจักรยานเสียบ
ก็พอดีแฟนเสียชีวิตค่ะ

แล้วก็พาลูกเข็นของขายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าโรงเรียนเปิดเทอมเราก็จะขายหน้าโรงเรียน
แต่ทีนี้โรงเรียนไม่เปิดก็เลยต้องได้พาลูกเข็นไปเรื่อย
ประมาณสักเย็นเย็นสักสี่ห้าโมงเย็นก็เข็นวนมาที่บ้านค่ะ
ขายมาตั้งแต่ลูกอยู่อนุบาลสองค่ะ
ขายของจากที่เคยขายได้วันละพันเจ็ดพันแปดตอนนี้
ทั้งทุนทั้งกำไรได้ไม่ถึงห้าร้อยเลยค่ะ
ซื้อของมาวันหนึ่งขายสามวันต้องไปอัด
ซื้อน้ำแข็งมาอัดแช่ไว้ค่ะ
ลำบากสุดๆรอโรงเรียนเปิด
ถ้าโรงเรียนเปิดเราก็คงมีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากได้ค่ะ
ชื่อป้านางชื่อเล่นชื่อจริงชื่ออำพรจินเมืองค่ะ
รู้จักกับน้องเขามาสิบกว่าปีแล้วค่ะ

ตอนนี้เขาขายของขายยำแหนมค่ะ

ถ้าขายไม่เกินสิบก้อนสักทีหนึ่งวันหนึ่งอะ
ช่วงเศรษฐกิจอย่างนี้มันก็อย่างนี้แหละลูก

เดี๋ยวถ้าเราไม่ขายเรายิ่งไม่ได้เงินนะ
เรายิ่งไม่มีทุนเรายิ่งหมดเลยถ้าเรานั่งอยู่อย่างนี้
ก็มาอยู่ที่นี่ได้ประมาณสองปี

รถพยาบาลมาเต็มหน้าซอยเลยก็บอก
พี่ขอตรวจโควิดหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
พอตรวจปุ๊บเขาบอกว่าผลของคุณออกมาว่าคุณติด

ตรวจแล้วไม่ติดก็คือให้เก็บของเลย

น้ำตาไหลเลยไม่รู้จะทำยังไง
ก็เก็บของเข้าบ้านพอเก็บของเข้าบ้านมาเสร็จ
เจ้าของบ้านก็เลยเดินมาเปิดห้องให้

มีอยู่วันหนึ่งแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
จะทำยังไงเนอะตายแน่วันนี้ไม่รอด
ประมาณตีสองช่วงวินาทีนั้น
ลูกก็เคาะประตูแม่แม่อยู่อย่างนั้น

เราก็นอนทรมานอยู่ในห้อง
ตอนนั้นแบบสุดลูกตายแน่ลูกจะอยู่ยังไง

ก็สงสารมันนะถ้าเกิดมันเป็นอะไรไป

ตอนนี้แม่มันเป็นไม่ใช่ลูกมันเป็น
ถ้าลูกเป็นแม่มันยังได้ไปขายของอยู่

งาน
น้อง เป็นไงบ้าง ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย อืมป้าเอากับข้าวมาให้นะ ไข่มาให้ป้าก็
ของอยู่นี่นะ มาเอานะ ขอบคุณค่ะ

จะเอากับข้าวเอาข้าวมาวางไว้ที่ประตูหน้าบ้าน
เอาปลากระป๋องเอาข้าวเอาไข่มาให้

ถ้ามีทุนก็จะเอาไว้ลงทุนขายของ

เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกค่ะ
เพราะลูกอยากเรียนแต่เราไม่รู้ว่า
เราจะมีโอกาสให้ลูกเรียนไหมปีนี้
พอเราไปถามค่าใช้จ่ายแล้ว

เพราะว่าเห็นครูเขาบอกว่าวัน
เดือนกุมภาสอบโอเน็ตขึ้นมหนึ่งค่ะ

ขอต้อนรับครอบครัวแม่น้องจากกรุงเทพมหานครครับ

ขายเฟรนช์ฟรายขายไก่เขย่า
ขายนักเก็ตขายชีสบอลค่ะ
ขายให้เด็กขายยำแหนมอย่างนี้ค่ะ

ถ้าช่วงที่ถ้าโรงเรียนเปิดเทอมก็ขายดี

คุณผู้ชมเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วย
มันมีวิกฤตเข้ามาในชีวิตของครอบครัวนี้ครับ
ทำให้เริ่มแย่ลง

ก็ตั้งแต่ปีใหม่มาก็โรงเรียนก็สั่งปิดยาวเพราะว่าเกิด

ตอนนี้เราก็ต้องเดินไปหาลูกค้า

ก็เข็นขายไปเรื่อยค่ะ

ก็ประมาณเกือบสิบกิโลค่ะ
ลูกชายก็จะคอยมองเวลาเราขายตามข้างถนน

มาร์คแล้วหนูตะโกนเรียกแม่ไงลูก

ผมสังเกตที่ไฟครับ
รถเทศกิจจะเป็นสีเขียวแล้วก็ไฟกระพริบ

ถ้าเปิดไฟกระพริบคือจับค่ะ

เข็นไปบางทีขายได้บ้างเหลือบ้าง

แล้วถ้าช่วงหน้าฟ้าหน้าฝนทำไงแม่
ก็ถ้าฝนตกก็หุบร่มลง

เพราะว่าถ้าเกิดว่ากางร่มแล้วร่มมันจะพัด

ถ้าลมพัดหนักล่มหักค่ะ

วันนั้นคือสุดของชีวิตแล้วค่ะ

กำลังมาเข็นรถออกมา

ก็คิดว่าตกยังไงก็ต้องขาย
เพราะว่าถ้าไม่ขายของเราก็จะเหลือ

วันนั้นก็ไม่มีเลยลูกก็ยังไม่ได้กินข้าว
แล้วเห็นบอกว่ามีเด็กน้อยให้กำลังใจเหรอลูก

เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยขายกันใหม่อย่างนี้ค่ะ
แล้วพอได้ยินคำปลอบโยนจากลูกแล้วแม่เป็นไงบ้างครับ
ก็เออโอเคเราต้องสู้ต่อเพื่อลูก
ถ้าเราไม่ขายลูกเราก็ไม่มีกินอย่างนี้ค่ะ
หลังจากนั้นมาก็ฮึดสู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง

แต่ครอบครัวของแม่น้องต้องมาเจอกับวิกฤตที่ไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดกับครอบครัวเขาเลย

ก็กำลังจะออกไปขายของ
พอดีรถพยาบาลเขามาเขาบอกว่าขอตรวจโควิดหน่อย
ก็เอาเด็กเอาอะไรไปตรวจเขาบอกว่าผลตรวจโควิดว่าเราเป็นโควิด
ก็ให้เก็บของกลับบ้านเลย
ก็พอดีเจ้าของบ้านก็เลยเดินมาบอกว่า ก็เอากุญแจมาเปิดห้องให้
บอกมาอยู่ตรงนี้นะแล้วแยกให้ลูกอยู่ตรงนี้ค่ะ
พอเขาบอกว่าเราเจอโควิดแม่รู้สึกอะไรก่อนเลยแวบแรก
ก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ตายแล้วแล้วลูกเราจะเอาอะไรกินอะไรอย่างนี้ค่ะ
ตอนที่แม่กักตัวอยู่อยู่ในห้อง

หนูทำไมไปเคาะประตูห้องแม่ลูกมันเกิดอะไรขึ้น
คิดถึงแม่ค่ะอยากอยู่กับแม่ค่ะ

รู้สึกคิดถึงแม่อยากกอดแม่ครับ
ถ้าแม่เปิดประตูผมจะไปกอดแม่แต่
แต่พอแม่เปิดประตูแม่ก็บอกว่าอย่าเข้ามาใกล้แม่เดี๋ยวติดโควิดครับ

ก็สงสารค่ะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เราต้องสู้ เราจะตายไม่ได้ ถ้าเราตายลูกเราจะอยู่ยังไง
ก็มีอยู่คืนนึงแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกอะค่ะ

แน่นหน้าอกแบบเหมือนคนใกล้ตายแล้วอะ
ทำยังไงก็ไม่ได้ก็ตะเกียกตะกายคำหาโทรศัพท์
ก็โทรหาเพื่อนเพื่อนเขาบอกประมาณเจ็ดวัน
ก็ดีขึ้นมาเรื่อยประมาณยี่สิบกว่าวันหาย

แม่น้องถือว่า ยังมีเทวดารักษาอยู่นะ
เอาคนแรกก่อนเลยดีกว่านางฟ้าป้านาง
ตอนที่แม่เขาตรวจแล้วเขาเจอโควิดป้านางเป็นไงบ้าง

ก็เห็นลูกเขาก็เลยถามว่าแม่เป็นไงมั่ง
ก็บอกว่าแม่นอนอยู่คนละห้องแยกกันอยู่
แล้วหนูกินข้าวยังหนูก็มีไข่มีอะไร
ก็เลยบอกว่าเอาเดี๋ยวยายจะเอาเนี่ยไปให้นะ
เอาปลากระป๋องเอาไข่ที่เขามาบริจาคนั่นแหละ

ก็ไปแบ่งกันกิน
ยายก็ไม่มีอะไรมากมายก็กินนี้แหละ
ก็ได้จากเพื่อนบ้าน นางฟ้าคนที่สองครับ

รู้แล้วครับว่าแม่น้องก็คือติดโควิด
เปิดห้องให้ก่อนเลยให้แยกก่อนเลย

ชื่อลูกสาวเขาชื่อน้องเก๋
แต่ พ่อเขาชื่อลุงคำ

แม่น้องอยากขอบคุณอะไรเขา
อยากจะบอกอะไรความในใจที่บอกว่า
ผมฟังแล้วแบบผมชื่นใจจริงนะแม่น้องบอกเลยครับ
ก็อยากขอบคุณลุงคำแล้วก็น้องเก๋นะคะ
ขอบคุณมากที่คอยช่วยเหลือพี่มาตลอดค่ะ
ช่วงที่ติดโควิดเขาช่วยเหลือทุกอย่างค่ะ
แต่ผลจากการกักตัวในครั้งนี้พอแม่หายมาเจอวิกฤตอีกครั้งหนึ่งในครอบครัวของเขา

น้องนิวเป็นโรคทารัสซีเมียแล้วต้องให้เลือดทุกเดือน

ตอนนี้บอกว่าแม่น้องหายปั๊บลูกไม่มี
ไม่มีเงินพาลูกไปให้เลือด ก็ต้องไปหาเงินนอกระบบมา
ชีวิตนี้ไม่เคยเป็นหนี้
ไม่เคยค่ะเพราะขายของหน้าโรงเรียนเราได้ทุกวันอยู่แล้ว
จริงถ้าน้องไม่ให้เลือดอาการน้องจะเป็นยังไง
เขาก็จะซิดจะเหลืองจะหน่อยเดินไม่ได้
เขาจะเหนื่อยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆถึงขั้นถ้าน็อกถ้าให้เลือดไม่ทันภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือเขาจะตายเลย นี่
ดูผิวพันธุ์น้องจริงแล้วน้องยังเหลืองอยู่เลยนะ

เลือดงวดก่อนนู้นนะคะก่อนโควิดนะคะ
หมายความว่าเลือดที่ได้รับมาน่ะถึงจะไปบริสุทธิ์ยังไงก็แล้วแต่แต่ถ้าเกิดว่าร่างกายใช่ไหมบางทีเขาก็แพ้ได้

ที่แพ้หนูมีอาการคันหรือว่าเป็นอะไรไหมลูก

คันแสบ ต้องทายาตลอดค่ะ
หลังจากที่หายจากโควิดแล้วแม่น้องจ๋า

เขาก็ให้เงินมาทำทุนอีกนะพัน
บางวันก็ไม่มีจริงก็อย่างนี้
ตีห้าออกไปขายไก่ก่อน

ก็ไปซื้อแหนมให้ลูกสาวออกมา
มาเฝ้าร้านให้แม่นะเดี๋ยวแม่จะออกไปซื้อแหนม
ซื้อแหนมมาเสร็จอะรอขายของได้สักพักนึง
ก็ไปซื้อพวกพริกพวกเครื่องปรุงอะไรอย่างนี้ค่ะ

นั่นหมายถึงว่าไม่มีทุนรองรังอยู่เลยในกระเป๋าอะ

วันละร้อยสองร้อยแค่นี้ค่ะ
จากที่เคยขายได้วันละพันเจ็ดพันแปดแทบไม่พอซื้อข้าวให้ลูกกินค่ะ
ซื้อของมาวันหนึ่งขายได้สามวัน

จะบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะว่าเขาน่าเห็นใจมากเลยนะครับ
แม้กระทั่งที่จะมารายการของเราบอกเงินที่ตัวก็ไม่มีเลย

แต่ทางรายการนะคุณผู้ชมน้องแล้วก็ทีมงานนะครับ
พอร์ตไว้นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทางค่าภาษณะ
เมื่อก่อนนี้ที่เราต้องพาแขกไกลมา
ต้องมาพักก่อนที่จะมาเข้ารายการอย่างนี้ครับ
รายการก็จะดูแลทั้งหมดเลย
แม่อะไรที่ทำให้แม่ ยืนหยัดแล้วสู้อยู่ถึงทุกวันนี้ได้
ทำเพื่อลูกค่ะเพื่ออนาคตของลูกเขาจะได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ค่ะ
วันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตแม่น้องคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไร
ก็ เอาไว้ลงทุนขายของ แล้วก็เอาไว้ไปเวลาพาลูกไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เหลือก็จะเอาไว้ไว้เป็นทุนไว้ให้ลูกเรียนค่ะ
วันนี้ทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับมีภาพถ่ายครอบครัว
เตรียมไว้ให้มอบไว้ให้เป็นที่ละลึกนะครับ
ภาพนี้นะครับทุกคนมีรอยยิ้มอยู่ถึงจะเป็นครอบครัวเล็กแต่นี่คือครอบครัวที่อบอุ่น
น้องได้ดูภาพนี้แล้วผมเชื่อว่าแม่จะมีรอยยิ้มและมีความสุขตลอดไป
ขอให้มีความสุขนะครับ นี่เป็นสิ่งที่ระลึกที่เรามอบไปให้ครับ ค่ะ
คุณผู้ชมครับไม่มีวิกฤตใดใหญ่ไปกว่าหัวใจของแม่ที่จะสู้เพื่อลูก
ช่วงหน้านะครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของแม่น้องจากกรุงเทพมหานคร
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและนี่คือวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของแม่น้องจากกรุงเทพมหานคร
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
โอกาสมาอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับวันนี้สี่ข้อหนึ่งล้านบาท
ถ้าไม่พลาดนะครับสู้ไหม

สู้นะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญแม่น้องมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้มั่นใจเรื่องไหนแม่ตอบเรื่องนั้นนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

เวียสุกลวัฒน์
ยำแหนมข้าวทอดครับ

ก็ก่อนโควิดก็ได้ประมาณ

เอาละยำแหนมข้าวทอดนะครับแม่น้อง

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีข้าวทอดมีแหนมมีเครื่องปรุงนะครับ

แม่เดี๋ยวแม่จะคลุกแหนม แล้วก็จะต้องเอาไปเสิร์ฟนะครับ
ตามจำนวนที่เรากำหนดเอาไว้เหมือนที่เราทำขายเลย
แต่วันนี้มันอาจจะมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง

น้องนิวเชิญครับมาเป็นผู้ช่วยครับลูก
นิวนิวช่วยแม่ทำอะไรลูก
ช่วยแม่เตรียมของเตรียมผักให้ลูกค้าค่ะ

ไว้รอนะครับเวลายำเสร็จแล้วแล้วนิวก็เอาไปเสิร์ฟนะครับ
และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ปรุงยำแหนมข้าวทอดจำนวนห้าจานภายในเวลาสามนาที
ปกติแม่ก็จะทำยำแหนมวันละ ยี่สิบสามสิบ ถ้วยค่ะ
น้องนิวก็จะช่วยแม่จัดของใส่ผักใส่ถุงอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ชิวๆค่ะ แม่สู้ตาย

นี่นะครับทำให้โลกรู้ไปเลยว่าเราทำได้

แม่มาต่อสู้เพื่อครอบครัวของเราครับ ยัง
แหนมข้าวทอดนะครับโอ้โหน้องนิวก็ไม่เบานะจ๊ะ
นี่แม่ค้าตัวน้อยให้มันรู้ซะบ้าง เออ นี่
หนึ่งจานผ่านไปครับ เอาละจานที่สองเอาละสิ
น้องนิวน้องนิวเสิร์ฟไม่ทันคุณแม่แล้วนะครับ
ตอนนี้คุณแม่นำแล้วนะครับเอาละเอาละ
สองจานผ่านไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ เออเออ
เอาละสิจานที่สามแล้วจ้า โอ้

เวลางามมาก พริกทอดถั่วทอดลูกใส่ลงไปเออ คุณผู้ชมนะ
เออเออเออเร็วเร็ว แม่เทใส่จานเองเลยก็ได้นะเสร็จแล้วนั่นนั่นแบบนั้นนะครับ

หยิบถั่วหยิบพริก หยิบถั่วหยิบพริกเลยลูกเออ
เป็นไงบ้างครับมั่นใจไหม มั่นใจค่ะ ต้องไม่เกินสามนาทีนะ
คิดว่าอยู่ในสามนาทีนะ ค่ะ

ขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ช่วยด้วยครับไป

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ป้านางแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้านาง

คือเรื่องกรุงเทพมหานคร

มหานครนะครับขอเชิญป้านางมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ภูมิลำเนาเดิมอยู่จังหวัดอะไร อุบล อุบลค่ะ
แล้วมาอยู่กรุงเทพกี่ปีแล้ว อู้ตั้งแต่พศยี่สิบหกนั่น ปีน้ำท่วมไม่ย้ายเดี๋ยว ก็ย้ายมาอยู่นี่เลยเหรอ
ก็มาอยู่แล้วก็กลับไปแล้วก็มาอีก มาตั้งแต่สาวๆจนแก่ อ๋อก็จะกลับบ้าง ในช่วง กลับไปอีกทีคนทางบ้านบอกใครอะ

ไม่หรอกแหมแข็งแรงเนอะ
นางอยู่เขตอะไรครับ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

แบ่งออกเป็นกี่แขวง
ตัวเลือกที่หนึ่งสี่แขวง
ตัวเลือกที่สองห้าแขวง
ตัวเลือกที่สามหกแขวง
และตัวเลือกที่สี่เจ็ดแขวง

ป้าก็เลยคิดว่ามันมีแค่สี่แผ่นค่ะ
ตัวเลือกที่หนึ่งสี่แขวงครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เอาละป้านางยังไม่หมดหน้าที่ครับ
ตอนนี้จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

น้องนิวแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องนิว
เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องคือเรื่อง
โดราเอมอน วัดโพแก้ว เวีย ศุกลวัฒน์

น้องนิวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วหนูเคยเข้าไปไหว้พระประธานที่พระอุโบสถไหมลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถมีนามว่าอะไร
ตัวเลือกที่สองพระพุทธวรยานโพธิรัตนะ
ตัวเลือกที่สามพระพุทธรัตนโพธิวรยาน
ตัวเลือกที่สี่พระพุทธโพธิวรยานรั

โดราเอมอนค่ะ โดราเอมอนนะครับขอเชิญน้องมาร์คมาต่อชีวิต

ซึเนโอมีชื่อว่าอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งซึเนซึกุ
ตัวเลือกที่สองซื้อเนะซึเกะ
ตัวเลือกที่สามซึเนโยชิ
และตัวเลือกที่สี่ซึเนกิ
ผมเลือกข้อสองซึเนสึเกะครับ
ซินิโอเคยพาน้องออกมาแนะนำชื่อกับเพื่อนๆครับ
แต่ว่าเออผมไม่แน่ใจว่าชื่อนี้หรือเปล่าครับ

ตัวเลือกที่สองซูเนะซูเกะครับ

คุณผู้ชมมาลุ้นไปพร้อมกันตอบครบแล้วสี่ข้อ

จะสามารถพิธีโจทย์ได้หมดเลยหรือไม่
สี่ข้อสักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับมาถึงวินาทีตัดสินอนาคตครอบครัวของแม่น้อง

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท

โชคดีต่อ

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัส

ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับ

อีกหนึ่งตู้ วันนี้นะนอกจากตอบถูกแล้วผมอยากให้เอาโบนัสไปให้ได้มากที่สุดด้วยครับ

มาลุ้นไปพร้อมกันผมจะเลือกเฉลยข้อแรก
จากเรื่องกรุงเทพมหานครครับ
รู้จักกับน้องเขามาสิบกว่าปีแล้วค่ะ

บางวันก็ขายได้บางวันก็ขายไม่ได้

ตอนนี้แม่มันเป็นไม่ใช่ลูกมันเป็น
โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
จอมทองแบ่งออกเป็นกี่แขวง

ถูกครับ

จอมทองนะฮะแบ่งออกเป็นสี่แขวงก็คือ
บางขุนเทียนบางค้อบางมดและจอมทอง
ตอนนี้ครอบครัวแม่น้องจากกรุงเทพมหานคร
ได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก

เรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้คือเรื่องโดราเอมอนครับ
เคยโดนรถชนครับ
แม่ติดโควิดกลัวว่าแม่จะเป็นไรไหม

ผมก็เลยวาดภาพแล้วก็กอดเอา
อยากบอกแม่ว่าผมรักแม่มากครับ

น้องชายของซึเนโอมีชื่อว่าอะไร
ผมเลือกข้อสองซึเนสึเกะครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

เธอ

เพราะว่าน้องชายของซูเนโอนะครับ

ถือว่าทำแล้วแล้วก็ช่วยสุดตัวแล้วนะครับ

ขายของก็ขายไม่ได้จากที่เคยขายได้วันละพันเจ็ดพันแปดตอนนี้ ทั้งทุนทั้งกำไรได้ไม่ถึงห้าร้อยเลยค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งลูกสาวตอนปสามเขาไปเล่นบาสพอเล่นบาสปุ๊บ เขาน็อก อยู่ดีๆก็ล้มล้มเข้าโรงพยาบาล
เขาบอกคุณแม่รู้ไหมถ้าคุณแม่ทำอย่างนี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้นานลูกคุณแม่อาจจะเป็นมะเร็งได้
ก็ว่าทำไมทำไมชีวิตลูกเราต้องเป็นอย่างนี้
โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือยำแหนมข้าวทอดจำนวนห้าจานภายในเวลาสามนาที
ลุ้นกันว่าแม่น้องทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ครับ
ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาทีห้าสิบวินาทีครับ
ก็ยังเหลืออีกสิบวินาทีนะครับ
เพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วอีกหนึ่งข้อนะฮะครอบครัวแม่น้องจากกรุงเทพนะครับ
ได้รับทุนต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก อยู่เฉยได้ไหม
ต้องลุ้นกันต่อครับว่าจะสามารถพิชิตเงินแสนกลับบ้านได้หรือไม่จากเรื่องวัดโพแก้วครับ
โรคประจำตัวหนูก็คือโรคทาลัสซีเมียค่ะ

แม่ต้องพาหนูไปให้เลือดทุกเดือนค่ะ
ตอนนั้นที่แม่ติดโควิดแล้วแบบแม่ไม่มีเงินพาไปหาหมอ
ก็เหนื่อยหอบห่วงว่าแม่จะเป็นยังไง

อยากบอกคุณแม่ว่ารักคุณแม่มากค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
พระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ
มีนามว่าอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งพระพุทธโพธิรัตนวรญาณค่ะ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
หนึ่งแสน หนึ่งแสน หนึ่งแสน หนึ่งแสน
หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
เพราะว่าพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ
เป็นตัวเลือกที่สามมีนามว่า
พระพุทธรัตนโพธิวรยานครับ
ครอบครัวของแม่น้องนะฮะทำไปได้สองข้อ
เพราะฉะนั้นได้รับทุนไปต่อชีวิตนะครับหนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตสองดอก

มีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอกด้วยกัน
ตอนนี้แม่น้องหยิบครับ
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ละดอกมีเวลาไขทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที
สองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาที

ป้านางต่อครับ

ต่อเร็วครับ

หนึ่งหมื่น

คือ

ต่อเร็วครับ

ย

บาท

กันก่อน

เพราะฉะนั้นหมายเลขสองก็คือ

ครับวันนี้ครอบครัวแม่น้องจากกรุงเทพมหานครนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น
พันบาท ยินดีด้วยนะครับแม่น้อง
วันนี้ได้มาใช้โอกาสแล้วเนาะ
จะนำไปต่อชีวิตอะไรก่อนได้บ้าง
ก็เอาไว้เป็นทำทุนแล้วก็ไปจ่ายค่าห้องค่ะ

คุณผู้ชมครับความรักของแม่ที่มีต่อลูก

พร้อมที่จะฝ่าฟันกับวิกฤตต่างที่ถาโถมเข้ามา
เหมือนอย่างเช่นครอบครัวของแม่น้อง
ที่สู้เพื่อลูกทั้งสองทุกลมหายใจ
แม่น้องและทุกคนป้านางเด็กลูก

ขอบพระคุณจากใจครับขอบคุณครับ ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้นพบกับผม
และคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอชยามิตรชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าพบกับที่สุดแห่งปีของเหล่าคนสู้ชีวิต
เก่งเอ้ยต้องอยู่ลูกไม่มีแขนน่ะ
ก็มีปากบอกลูกสอนลูกแม่เลี้ยงมึงได้
พลิกวิกฤตกลายเป็นโอกาส

ข้าวโพดเนี่ยป้าขายไปรอบหนึ่งแล้ว

ก็พอมีเงินจุนเจือครอบครัว

ยายได้แม่พันธุ์หมูสองตัว
แล้วก็ได้ซ่อมแซมคอกหมูเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครอบครัวยายก็ดีขึ้น